คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าข่าวแรกของเราเชื่อว่าเมื่อวานนี้นะคะ

เป็นคิดแทนความคิดถึงของน้าเอค่ะ
ภรรยาของพี่นครชวนชื่นนั่นเองนะคะ
ก็เป็นคลิปที่โพสต์สั้นเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
เจ็บไหมโดม ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆเพียงแค่สี่วินาทีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละ ค่ะคือน้าเอ๋เนี่ยเป็นคนโพสต์เอาไว้ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะคะพร้อมเขียนข้อความบอกว่ารอยยิ้มที่อยู่ในหัวใจเมียตลอดค่ะแล้วก็มี ค่ะ
คุณไอซ์ลูกสาวของ นักคอมตลอดเลยนะคะ
ก็ทราบมาว่าตั้งแต่คุณแม่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
กลับมากักตัวต่อที่บ้านก็ค่อนข้างจะเงียบนะคุณผู้ชม
เข้าใจว่าตอนนี้นะคะคุณแม่ก็ยังเสียใจอยู่มาก

กำลังใจจากทุกคนที่ส่งให้นายเอกและครอบครัว
จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยค่อยคลายความโศกเศร้านี้นะคะ

ก็มีคนในวงการบันเทิงมีหนูเล็กกาก้า
มีพี่บอลเชิญยิ้มนะคะมีคุณจ๊ะนงพนีค่ะ
บอกคุณแม่นะคะว่าสู้นะคะกอดแม่เอนะคะ
คือใครหลายคนก็เป็นห่วงจริงนะคะ
เรียกว่ากำลังใจท่วมท้นเลยนะคะ

เขาก็ส่งมาถ่ายถามกันตลอดนะคุณผู้ชม

แล้วก็อยากจะทำบุญจัดนู่นจัดนี่แทนครอบครัว
แต่คุณไอซ์เนี่ยฝากบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคืออยากให้อัปเดตกับที่น้องไอซ์นะคะ

เพราะว่าตอนนี้ในส่วนตัวตั้งแต่น้าเอ๋แม่ออกมาจากบ้านเนี่ยคือแม่เงียบเลยนิ่งมาก
คือตอนนี้ทางบ้านของทางค่อมเองก็คือยังไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้คิดจะทำบุญหรือว่าอะไรเพราะว่ารอสถานการณ์ให้มันแบบว่าสงบกว่านี้ก่อน
แต่ว่าถ้าเกิดมีการทำบุญหรือว่ามีการอะไรที่เกี่ยวข้องกับนครเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ฟังกัน
แต่ว่าขอให้ดูผ่านทางไอจีของคุณไอซ์เป็นหลักใช่ไหมพี่แจ๊ค นะคะ
แล้วก็ไอซ์ฝากขอบคุณด้วยนะคะทุกคนที่เป็นห่วงครอบครัว
แต่อย่างที่บอกไปเรื่องทำบุญเนี่ยเดี๋ยวรออัปเดตกับคุณไอซ์เพียงแค่ท่านเดียวนะคะ
ก็ถ้าเล่าให้ฟังเลยจริงเลยแม่เอ๋อยู่ที่บ้านนะคะ
ซึ่งบ้านนี่ก็คือหลังนี้ที่อยู่กับนาคอมแล้วก็คือนาคอมตอนนี้ก็คือจากไปแล้ว
คือแม่ดูแต่รูปนาคอมตลอดทุกวันเลย
ตอนนี้คือคุณไอซ์ก็เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะแยกบ้านกันอยู่เขาแยกกันอยู่แล้ว
ตอนนี้กลายเป็นว่าน้าเอหรือว่าแม่แม่ของคุณไอซ์เนี่ยอยู่คนเดียว นะคะ
ส่งกำลังใจกันค่ะคุณผู้ชม